บมาแล้วจ้าบะหมี่ไข่และน้ำซุปใสสูตรเด็ดที่อร่อยแบบไม่ต้องปรุงชามนี้
รอให้คุณน็อตของเราได้ชิมกันแล้ว
เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะ
เราจะได้ลองชิมบะหมี่ร้านก๋วยเตี๋ยวสิงโตนะที่เขาบอกว่า
เป็นบะหมี่ที่ถูกที่สุดในสุรินทร์ ครับ

ขอบคุณครับ เดี๋ยวลองชิมหน่อยแล้วกันนะ

ก็เป็นสัมผัสของเส้นบะหมี่ที่

มันมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงนะครับผม
เห็นบอกว่ากว่าจะได้บะหมี่สูตรนี้ขึ้นมาเนี่ยใช้เวลานานมาก

ผมเป็นคนเนี่ยชอบทานก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว

และโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมจะทานแต่บะหมี่

ทีนี้พอมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย

เปิดครั้งแรกนี่เปิดที่เชียงใหม่ครับ

ทำไมถึงเจ๊งตอนนั้นถ้าเรามาวิเคราะห์แล้วทำไมมันถึงเจ๊ง
ผมใช้คำว่ารักเฉยแต่ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจมีแต่ความชอบอย่างเดียว
เอาว่าถ้าเราชอบเราเปิดร้านคนก็ต้องชอบเหมือนเรา
ปรากฏไม่สำเร็จ ครั้งแรกไม่สำเร็จ ที่ เชียงใหม่ครั้งที่สอง ครับ ครั้งที่สองก็มาเปิดที่ ร้อยเอ็ด บ้าน เกิดครับ นะครับญาติเยอะ ฮะเจ๊ง ปีหนึ่ง ไปไม่ไหว บ้านเกิดเลย อ่า น่าจะสำเร็จแล้วล่ะคราว นี้อ่าเป็นยังไงครับ เจ๊งกี่ปี ปีหนึ่ง

ครั้งที่สองน่าจะมีความรู้เข้าใจมากขึ้นนะ มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับมันยังไม่ใช่

ว่ามันไม่ได้บะหมี่ไม่อร่อยอะ น้ำซุปไม่อร่อย บะหมี่
ตอนนั้นครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองเนี่ยยังรับเขามาอยู่ครับเรื่องของน้ำซุป
ยังไม่พัฒนาไปถึงขนาดนี้ครับ เจ๊งอีกครับ ไม่ เจ๊งอีก เข็ดไหม
เข็ดนะครับ แต่พักก่อน ไปขายลูกชิ้นทอดครับ มาขายที่สุรินทร์ ไม่เข็ด พักพักไปไหน ไปขายที่ไหน มาขายที่สุรินทร์
ก็เลยลองเปิดร้าน ก๋วยเตี๋ยวอีกรอบหนึ่งแต่เปิดในในบ้านเช่าที่อยู่แถวหน้าโรงพยาบาล
อืมครับเป็นยังไงครับคราวนี้เจ๊งอีก

คราวนี้เราเรียนรู้ประสบการณ์มาหมดแล้ว

ทำไมถึงมันเจ๊งและจะทำอย่างไรให้มันประสบความเร็จ

อยู่ในซอยมันมันเล็กไปแล้วคนไม่ค่อยรู้จัก

ก็เลยซื้อรถกระป๋องคันเล็ก

ไปได้ไอเดียรถเนี่ยมาจากต่างประเทศ

เป็นยังไงเริ่มมีกำลังใจมากขึ้น
ดีใจครับเพราะว่าขายอยู่ในซอยมันได้ร้อยห้าสิบ

พูดถึงร้านก๋วยเตี๋ยวบนรถกระป๋องของพี่สิงโตคันนี้
เราก็นำภาพมาฝากกันสักหน่อยค่ะ
บรรยากาศร้านก็จะโล่งสบายแบบนี้

คืออยู่ตรงข้ามโรงเรียนสุรวิทยาคารพอดิบพอดี
ใครนะคะที่ช่วงกลางวันไปลิ้มลองบะหมี่น้ำใสของพี่สิงโตไม่ทัน
ก็ตามไปอร่อยกันได้ที่สาขาตรงข้ามโรงเรียนสุระวิทยาคารนี้ได้
เพราะเขาจะเปิดให้บริการตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงห้าทุ่มกันเลยค่ะ
แล้วจุดเริ่มต้นของการมาทำเส้นก๋วยเตี๋ยวจริงจังเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไง

ก็มีเฮียท่านหนึ่ง ที่เป็นเหมือนกับพี่ชายผม

เขาก็บอกว่าเองทำไมไม่ลองทำบะหมี่ดู

ผมก็มันจะใช่หรืออะไรอย่างนี้

ครับผมก็เลยไปซื้อเครื่องไปกรุงเทพ

เรียกได้ว่าเงินเก็บก็เกือบหมดแล้วนะห้าหมื่นเนี่ย

ใช้เวลาอยู่นานมากกว่าจะได้เส้นที่เราพอใจ

แล้วสุดท้ายมันได้สูตรสำเร็จมันได้อย่างไร
แฟนผมอะเขาเป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับฟิสิกส์
เขาก็เคยเล่าเรื่องเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ที่ทำหลอดไฟ
เขาบอกว่าเขาทำเป็นแสนแสนครั้งนะกว่าจะได้หลอดไฟ
ผมก็นับดูแล้วของผมนี่มันยังไม่น่าจะถึงเป็นพันครั้งละมั้ง

ก็ทำมั่งทิ้งมั่งทำมั่งทิ้งมั่ง
จากคำสอนของภรรยาหรือจากคำสั่งของภรรยา สอนหรือสั่งก่อน ทั้งสอนและสั่ง ว่าอย่าให้ ยอมแพ้ อ่า ครับ ครับครับ ก็ลองทำไปเรื่อยๆจนมันใกล้เคียงขึ้นมาเรื่อยประมาณ
เกือบสองปีครับ เกือบสองปีเหรอครับครับแล้วระหว่างนั้นขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้วยไหม

เยาวราชนี่ผมก็ไปกินร้านไหนที่ว่าบะหมี่อร่อยอร่อยผมก็ไปกิน

มันติดที่ลิ้นเรารู้ว่าแบบนี้มันอร่อยมันดี

กับเส้นบะหมี่ของเรา ก็มีชมบ้างมีติบ้างแต่ก็พัฒนามาเรื่อยครับ
จนวันนี้ตั้งแต่ทำบะหมี่สำเร็จแล้วเนี่ยกี่ปีแล้วที่ขายบะหมี่ของตัวเอง
บะหมี่ของเตงนี่เพิ่งขายได้ประมาณปีกว่าครับ

จากขายได้วันร้อยห้าสิบตอนนี้ได้วันเท่าไหร่

จุดเริ่มต้นเล็กจากคนที่คุณชอบทานบะหมี่มาก
แล้วก็ไม่ยอมแพ้เพราะคำสั่งเมียว่าห้ามยอมแพ้

เปิดถึงสามสาขาด้วยกันในสุรินทร์ทั้งหมดเลย

อยากจะให้เชิญชวนคุณผู้ชมเนี่ยลองมาทานบะหมี่ไข่ทำเอง
ตามความตั้งใจของเราแล้วราคาไม่แพง

ถ้าอยากจะมาลองชิมบะหมี่ก็ลองมาชิมดูนะครับ

ตอนนี้ก็ผมผมฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับว่า
ตอนนี้ผมจะเปิดก๋วยเตี๋ยวอีกร้านหนึ่งจะเป็น

ก็คือบะหมี่จับกังนะครับ ครับ อืม

ครับสวัสดีครับ
ถ้าพี่สิงโตยอมแพ้ในวันนั้น
ก็คงไม่มีบะหมี่ไข่อร่อยให้ชาวสุรินทร์ได้ลิ้มลองกันในวันนี้
ต้องขอปรบมือรัวให้กับความพยายามของพี่สิงโตจริงเลยล่ะค่ะ
ส่วนตอนนี้ขอพักเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวเมืองสุรินทร์กันสักครู่
เดี๋ยวไปเข้าครัวกับเชฟตูนและคุณน็อต
ในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ
เชฟครับโอ้โหทำอะไรตึงตังสินะมาบ้านเลยสวัสดีครับผม
เตรียมพริกแกงเอาไว้ให้พี่น็อตเลยครับผม

วันนี้จะทำเมนูเส้นและพริกแกงกินด้วยกัน

เอาล่ะน่าสนใจและเมนูในวันนี้คือเมนู

ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเริ่มจากการผัดพริกแกงก่อน
เราตำมาสดๆนะครับ ต้องเอามาผัดให้สุกก่อน

จากนั้นนี่ก็คือพริกแกงที่เราตำไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม

แกงนี้ก็จะเป็นพริกสดผัดให้มันหอมไปเรื่อยนะครับ
ขั้นตอนต่อไปครับใส่นมข้นจืดคาร์เนชั่นได้เลยครับ
ถูกต้องแล้วครับต้องกระป๋องนี้ครับ
นมข้นจืดคาเนชั่นที่ใช้นมคุณภาพดีจากนิวซีแลนด
สามารถสร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนู
ทำให้รสชาติอาหารเข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครเลยล่ะครับ

อย่างผมเนี่ยก็ยังต้องมีติดครัวไว้ไม่ให้ขาดเลยนะครับ
เพราะว่าใช้ง่ายนะครับแล้วก็ยังทำให้รสชาติอาหารเนี่ย
มีมิติสัมผัสนุ่มนวลมากขึ้น แล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นด้วย
ต่อไปครับเราจะใส่ปลาทูสดลงไป เตรียมไว้ สอง ตัวคนละตัว
คนละตัวพอดีเลยใส่ลงไปในนี้เลยเหรอ?
ก็จะได้แบบความหวานความหอมของปลาทูด้วยใส่ลงไปเลย

ระหว่างที่รอปลาทูสุกแล้วก็จะปรุงรสเนี่ย
ผมไปลวกเส้นให้แล้วกันนะ อ่าดีเลยครับพี่น็อต
วันนี้นะครับเราเลือกใช้เส้นหมี่นะครับ
เพราะว่าเส้นหมี่เนี่ยไม่หนามากแล้วก็ไม่เหนียวมากด้วย
เวลาทานกับแกงไทยเนี่ยมันเข้ากันเข้ากันครับ
ตอนนี้เรามาปรุงรสชูชีกันดีกว่านะครับเชฟครับ
ปรุงรสนะครับง่ายเลยก็แค่น้ำตาลปี๊บกับน้ำปลา
แกงไทยที่ดีเนี่ยก็จะต้องมีรสชาติเผ็ดเค็มแล้วก็หวานตามนิดเดียว
พอเราใส่น้ำปลาลงไปก็จะมีความหอมจากน้ำปลาขึ้นมา
แต่ความเค็มเนี่ยหลักๆจะได้มาจากกะปินะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่เลย

เชฟครับต้องขอบอกกันนะครับว่าพอทำเสร็จแล้วครับผม
นี่กลิ่นหอมมากเลยนะครับผม
สัมผัสได้เลยนะว่าต้องมีความเผ็ด
แต่ก็ได้กลิ่นนมแบบเบาด้วย

ผมว่าเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าเนอะ
บอกเลยครับว่าพอได้ทานทุกอย่างทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วนะครับ อืม
มันรู้สึกเข้ากันมากนะครับ

รสชาติก็กลมกล่อมลงตัวเลยครับพี่

วันเสาร์แบบนี้เนี่ยทำทานกันในครอบครัวเนี่ยมีความสุขมากเลย
ใช่ครับผมแล้วก็ที่สำคัญครับทำแล้วก็เอามาโชว์ให้ผมดูด้วยนะครับ ถูกต้อง
อยากจะเห็นว่าแฟนๆรายการทำออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเคครับสัปดาห์หน้านะครับยัง
เมนูเด็ดจากเชฟตูนของเราเองนะครับผม